ข่าวของดิฉันที่จะให้ดูนี่บรรทุกแตงโม

ตั้งสามตันกว่า
คือแบบโอ้โหสามพันกว่ากิโลแล้วคุณดูสิ
มันเกลื่อนถนนแดงแบบนี้

ใช่ค่ะเพราะอะไรรถที่บรรทุกตังโมมา
ไปชนเข้ากับรถพ่วงสิบแปดล้อ
โอ้ยเนี่ยกลางถนนเป็นแบบนี้เลย
คุณผู้ชมหลายคนบอกว่าเห็นสภาพแตงโมมันแตกระจายเกลื่อนถนนแบบนี้
แล้วคนขับล่ะคนขับรอดนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นรถบรรทุกตังโมไปชนกับรถเป็นรถพ่วงสิบแปดล้อ
จุดเกิดเหตุอยู่ตรงถนนสายสามสี่
ตรงแยกหนองปลือเก่านะคะที่บ้านบึงชนบุรี

ทีนี้คนที่ขับรถกระบะคันที่เกิดเหตุที่เป็นกระบะบรรทุกแตงโมมา
อายุยี่สิบสองชื่อว่านายธีรพัฒน์วงศรีทา
เขาเล่าแบบนี้ผมขับรถบรรทุกแตงโมมา
ลบบุรีจะเอามาส่งให้กับแผงแตงโมที่บ้านบึงชนบุรี
ทีนี้พอผมขับมาถึงตรงนี้นะ
มีรถสิบแปดล้อมาเลี้ยวตัดหน้ารถผมแบบกระชั้นชิด
รถผมก็เลยไปชนกับกลางตัวรถบรรทุกเลย
หลังจากนั้นรถบรรทุกขับออกไปเลยค่ะ
ส่วนตัวเขาเนี่ยพอเขาตั้งสติได้เนี่ยนะลงจากรถมาดูโอ้โห
ตั้งใจจะเอาแตงโมมา สามจุดห้า ตันโอ้ก็ สามพัน กว่ากิโลนะ
จะมาส่งให้กับลูกค้าปรากฏว่าส่งไม่ได้แล้วอะ

อีกแค่ห้ากิโลเท่านั้นเองคุณผู้ชมเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
แล้วแตงโมพวกนี้ค่ะเป็นแตงโมสายพันธุ์ซอนย่า
ราคาขายปลีกช่วงหน้าร้อนใครก็ต้องการ
ดูสิกินน้ำตังโมเย็นชื่นใจเนี่ยนะคะ
โลนึงเนี่ยสิบหกบาทดังนั้นสิบหกคูณเข้าไป
ค่าความเสียหายก็อยู่ที่ประมาณหกหมื่นกว่าบาทนะคะ
ซึ่งตัวผมได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยถลอกที่แขน
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าบารมีที่แขวนเหรียญเอาไว้
ถามว่าเอ๊ะเนี่ยคุณธีรพัฒน์แขวนเหรียญอะไรเอาไว้
ก็เอาออกมาให้ดูนี่เลยเหรียญที่พกติดตัวไว้
ก็คือเหรียญท้าเวสวรรณโนวัดจุลามณีนั่นเองค่ะ
พกติดตัวอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ

ใช่ค่ะก็แค้วคลาดแหละได้รับบาดเจ็บที่แขนขวาเล็กน้อย
โชว์เหรียญให้ดูหลังจากนี้ต้องไปตาม
รถบรรทุกสิบแปดล้อนะเพราะว่าหนีไปแล้ว
เดี๋ยวต้องตามมาแล้วก็มีการสอบสวน
หลังจากนี้ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ